เรื่องของอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต
วันนี้ โดนกับเขาไหมคะพี่อุ๋ย

ไมล่ะไหนหนูเห็นพี่บ่นปวดหลงปวดหลังอยู่ไม่ใช่ไหม
ให้อาจารย์เอกเขาลองดูสักหนึ่ง
คืออยากจะลองเหมือนกัน กลัวจะถูกแคปภาพไป เดี๋ยว

คือท่านผู้ชมครับอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตก็อย่างที่ทราบ
คือความจริงเนี่ยเขาใช้ไอ้พวกฝ่ามงฝ่ามือของเขาในการรักษาคนบอกว่า
หายจากการกระดูกทับเส้นประสาท ตาฝ้าฟางก็รักษาหาย
ระยะไกลก็รักษาได้เนี่ยเขาก็เป็นเป็นที่รู้จักมาระยะหนึ่งแล้วนะฮะ
แต่ตอนนี้มันเป็นที่พูดถึงมากขึ้น
เนื่องจากพักหลังเนี่ยไปมีคลิปที่อาจารย์เอกเนี่ยเคยไปรักษาพี่เมฆวินัยไกรบุตร
ถูกเผยแพร่ออกมา หลังจากนั้นก็นี่
คลิปนี้แหละที่คนพูดถึงกันเยอะ

เดิน คือด้วยภาพที่ออกมาค่ะเหมือนเขาเดินเตะคนไปเรื่อยเรื่อย
แล้วคนก็เหมือนไปนอนเรียงกันให้เขาเดินแบบถีบบ้างเตะบ้างอะไรอย่างนี้
คนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไงอะ
พวกกระดูกทับเส้นประสาทใช่ไหมปวดตรงนู้นปวดตรงนี้ปวดตรงนั้น

คือขนาด มิ้นไม่ได้ปวดหลังอะแต่พอดูคลิปนี้รู้สึกว่ามันมันเห็นแล้วเจ็บแทนอะ ปืดเข้าไป

อาจารย์เอกเขาบอกเขาแตะเบานะเนี่ย
เบาอะไรกิ้งกันขนาดนั้นนะพี่อุ๋ย
ใช้มือแตะก็มีอันนี้ใช้เท้าเนี่ย
เมื่อวานเขาชี้แจงไปเขาบอกโอ้จังหวะนั้นผมไปงานกระถิ่น
ที่วัดแถวบุรีรำค่ะ
ชาวบ้านเขารู้ข่าวว่าอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตมาเนี่ย

เขามารอแบบโอ้โหเป็นเป็นพันคน มีเวลาอยู่แค่สามสี่ชั่วโมงก็เลยต้องเอาแบบเร็วหน่อย
นี่ก็เลยต้องเป็นแบบนี้นะฮะมีคลิปนึงใช่ไหมใช้มือมีไหม
ที่เดินแบบตบตรงหน้าอกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
นี่ไม่รวมกับเรื่องที่คุณยายเสา อ่าคุณยายน้องน้องเตยใช่ไหมคะ
ถ้าตามศักดิ์เนี่ยเป็นคุณย่าคุณย่าของน้องเตย ที่บุรีรัมย์ ที่เคยเป็นข่าวเรื่องคุณครูไปเจอล้างถ้วยล้างจาน คุณย่าน้องเตย
อยู่กับดูแลคุณยายที่ตาเกือบบอดตาบอดอะไรอย่างเงี้นะฮะ
คือคุณยายแกอ่านี่ตอนตบตอนตบนะ

ปวดคอบ่าไหล่แต่ก็คือตบตรงไหนอะตรงนี้ เขาบอก
มันเป็นช่วงแบบต้องรักษาแบบเร็ว

ถ้าอยากหายขาดต้องไปรักษาเอาเขาต่อเนื่อง
คุณยายเสาเนี่ยบอกแกเนี่ยตาบอดข้างซ้าย
ข้างขวาฝ้าฟาง

ที่เป็นดังแล้วคนไปช่วยกันเยอะบริจาคเงินอะไรพวกนี้
ไปช่วยรักษาด้วยฝ่ามือพลังจิต
แกบอกไอ้ปลาตาข้างขวาที่ว่าฝ้าฟางอะ

จากนั้นบอดเลย ตอนนี้บอดสองข้างเลยบอดสนิทเลย

แต่อาจารย์เอกบอกไม่ใช่ตาแกบอดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ข่าวเนี่ยผิดข่าวเนี่ยมันมั่ว

เรื่องจริงเนี่ยตาแกบอดสองข้างสนิทเลย
อาจารย์เอกเนี่ยไปช่วยจนตาแกเนี่ยมองเห็นแบบฝ้าฟางเลือนลางขึ้นมา

ที่สถานบำบัดรักษาอะไรของอาจารย์เอกอยู่ที่บางบัวทองนนทบุรี

ฝ่ามือพลังจิตของอาจารย์เอกเนี่ยสามารถรักษาตาที่บอด

อาจารย์เอกต้องไปคุยกับวงการแพทย์ทั่วโลกเลยนะ

นี่เป็นคุณาการต่อวงการแพทย์ทั่วโลกนะ

เคยรักษาดรบางคนเนี่ยจากตาบอดเนี่ยจนมองเห็นมาแล้วด้วยซ้ำ
ทำไมไม่เปิดเผยวิชาการนี้แบบว่าให้กับวงการแพทย์ทั่วโลกไปเลย

พี่เมฆแกป่วยตุ่มน้ำพองเนี่ยบอกอาจารย์เอกก็เคยจะมารักษาให้
พี่เมฆก็บอกว่าก็ลองรักษาดูเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะเสียไง
มันเป็นการรักษาภายนอกใช่ไหมไม่ได้กินอะไรเข้าไป อ่า

ใช้พลังจิตทำตาที่ว่าเลือนลางแล้วฝ้าฟางเพราะฤทธิ์ของสเตียรอยด์อะไรพวกนี้

ไม่หาย อ่าเอาเป็นว่าเมื่อวานนี้อาจารย์เอกความจริงเนี่ยบอกว่า ไม่หาย
พฤศจิกายนเดี๋ยวจะไปรักษาคุณยายเสาที่บ้านที่บุรีรำให้อีกรอบหนึ่ง

ที่จะถึงเนี่ยพรุ่งนี้สิบหกหวยออกวันที่สิบเจ็ดจะไป
อันนี้พี่เมฆวินัยแต่ไม่หายนะพี่เมฆบอกไม่หาย
ใช้พลังจิตอันนี้รักษาตาตาฝ้าฟางเลือนลางเนี่ยหาย แต่ พอเมื่อวานมีเรื่องที่ว่า
ท้าชนหมอด้วยท้ากระทรวงสาธารณสุขด้วย
จารย์เอกบอกคงไม่ได้ไปแล้ว อ้าวตั้งหน้าตั้งตารอเลย ทีแรกบอกถ้าไปแล้วรักษาคุณยายเสาไม่ดีขึ้นเนี่ยนะ

โอ้โหวันนี้เดี๋ยวดูฮะเจ้าหน้าที่เนี่ย
ไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ ที่ สถานที่ คอยใช้พลังจิตรักษาให้ผู้คนที่บางบัวทองนนทบุรี เขาไปเช่าโรงแรมแห่งหนึ่งอยู่นะฮะ
ถนนกาญจนาพิเศษ นี่ขวามือเช้าวันนี้นี่น้องมิ้น ผู้อำนวยการกองกรม สนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
ก็คือผอชาตรีพินใหญ่ไปกับตำรวจกองบังคับการปราบรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามสิบ กว่าคน ตรวจสอบสำนักของอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต
แต่อาจารย์เอกไม่อยู่นะ อ่านี่ วันนี้อาจารย์เอก ไปโหนกระแสแล้วมาเปิดปากกับภาคภูมิด้วย ค่ะ เดินสาย
เมื่อเช้าก็ไม่ได้มีไปรายการไหนนะ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนยังไงแต่เจ้าหน้าที่ไม่เจอนะฮะไม่เจออาจารย์เอกนะครับ หลังจากอาจารย์เอกท้าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขมาพิสูจน์เรื่องการรักษาทางเลือกของเขา
แค่ใช้ฝ่ามือกับฝ่าเท้าเนี่ยตบเตะแปะไปแค่ทีเดียวเนี่ยรักษาโรคกระดูกทับเส้นประสาทหายได้
ไม่ต้องพึ่งแพทย์แผนปัจจุบัน แถมยังบอกว่าถ้าจะมาต่อว่าต่อขานวิพากษ์วิจารณ์เขาเนี่ย
หมอเนี่ยไปรักษาคนไข้ให้ดีดีกว่าไหม เขาจะได้ไม่ต้องมาหาอาจารย์เอก
เช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจเลยนะฮะไปถึงไม่เจออาจารย์เอกนะครับ
ไม่เจอลูกศกลูกศิษย์อะไรที่ว่าถ่ายทอดวิชงวิชาอะไรให้เจ้าหน้าที่เลย
ไม่เจอแม้แต่คนเดียวนะครับ เจอแต่ผู้จัดการโรงแรมซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่
แล้วนำเข้าตรวจสอบตรวจค้น จากการตรวจสอบสำนักของอาจารย์เอกเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเขามาเช่าโรงแรมอยู่นะฮะ ประตูทางเข้ามีกล่องรับบริจาคมูลนิธิพลังแผ่นดิน
อันนี้เห็นรูปปั้นนี้ไหมน้องมิ้น เมื่อสักครู่นี้ขอดูหน่อยฤษี ค่ะ
สีใช่ไหมที่ห่มชุดสีคราม คือวันนี้ผมได้คุยกับอาจารย์เอก ค่ะ
ถามว่าอาจารย์เอกถามจริงอาจารย์เอกนี่ชื่อจริงชื่อกิรติสมคิดอายุห้าสิบสามปีนะ ไป อะ
ไปได้มาจากไหนไอ้วิชาพลังจิตอะไรเนี่ย อ่าอ่าอ่า
แกบอกแกเป็นคนอุบลรัชธานีบวชตั้งแต่หนุ่มอ๋อได้จากอุบล
อ่าบวชตั้งแต่หนุ่มตั้งแต่อายุยี่สิบ ค่ะ
พอบวชไปแล้วเนี่ยขึ้นไปอยู่บนเขากับพระอาจารย์ ค่ะ
แต่ได้ศึกแล้วขอบำเพ็ญตนเป็นฤาษี ผมก็ถามว่าเอ้า จะบำเพ็ญตนทำไมไม่บวชไปเลยทำไมไปศึกเป็นฤาษีทำไม แกบอกว่าอ่าก็เนื่องจากเป็นพระเนี่ย ค่ะ
ศีลเนี่ยหลายข้อหลายร้อยข้อเป็นฤาษีเนี่ยศีลน้อยกว่าค่ะ
ก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยสะดวกกว่าก็เลยเป็นฤษีค่ะ
แล้วพระอาจารย์ก็สอนเรื่องของวิชาพลังจิตถ่ายทอดวิชาให้
แล้วก็ลงมาช่วยรักษาผู้คนจนเนี่ยถึงปัจจุบันอายุห้าสิบสามปี
เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เขาแล้วกันนะฮะ
นี่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมครับ
เจอรูปปั้นรือสีนะซึ่งเขาบอกเขาใส่สีเนี่ย
สีไม่จำเป็นต้องยึดติดว่าเป็นลายเสือนี่นะฮะ
มีกล่องรับบริจาคมูลนิธิพลังแผ่นดินมีขวดใส่น้ำมันขนาดเล็กห้าขวด

เก้าองเก้าอี้ในการใช้พลังจิตรักษา

มีฟองน้ำมารองเตียงอยู่แถวข้างกำแพงด้วย
เก้าองเก้าอี้ก็จัดแบบบางเตียงก็จัดเก้าอี้ล้อมเหมือนกับเนี่ยเหมือนนั่งประชุมหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้ ค่ะ
แต่ขวามือนั่นคือภาพที่ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปเมื่อวานนะ
แต่อันนั้นไม่ใช่อาจารย์เอกหรือเปล่าคะพี่อุ๋ย
เขาบอกเขามีลูกศิษย์หลายร้อยคน

ถูกต้องเผื่ออรัชพรไม่เจออาจารย์เอกคิวเต็มเหลือเกิน

อันนี้คุณลุงเมื่อวานนะคุณลุงเมื่อวานขวามือ
แต่ซ้ายมือคือเจ้าหน้าที่ไปตรวจเช้าวันนี้นะครับ
ทางท่านผอชาตรีนะครับ
ท่านบอกว่า ถ้าดูแล้วเนี่ย
เป็นสำนักงานลักษณะเปิดเพื่อใช้พลังจิตรักษาให้ผู้คน

กองบังคับการปราบรามการกระทำผิดเกี่ยวกับคุ้มครองผู้บริโภคนะฮะ
ทีนี้ในแง่ความผิดเนี่ยจากการตรวจสอบพบว่า
อาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตมีการโฆษณาเรื่องการรักษาด้วยพลังจิตด้วยฝ่ามือ
หรือจะวิธีอะไรก็แล้วแต่ผ่านทางโซเชียล
เพราะเขาไปลงคลิปลงภาพใช่ไหม ว่าพิสูจน์แล้วไปที่นั่นที่นี่ อ่า
แล้วเมื่อพิจารณาองค์ประกอบเนี่ยรูปแบบการรักษากับสถานที่เนี่ย
ซึ่งมีบางคนก็บอกว่าเขามารักษาเนี่ยเขาถูกคิดเงินคนละห้าพันด้วย
แต่อาจารย์เอกเขายืนยันว่าเขาไม่ได้คิดเงินคนที่เก็บเงินคือลูกศิษย์เขาเขาไม่เกี่ยว
ซึ่งมันเข้าข่ายเป็นสถานบริการอย่างชัดเจนไม่เข้าระบบของสาธารณสุขอย่างถูกต้องด้วย
ตอนนี้ยังไม่มีผู้เสียหายมาร้องทุกข์นะฮะ
แต่กระทรวงสาธารณสุขถือว่าเป็นผู้เสียหายสามารถแจ้งความดำเนินคดีกับอาจารย์เอกได้
ทั้งเรื่องพรบสถานพยาบาลพรบประกอบวิชาชีพเวชกรรมแล้วก็พรบประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทย
ก็พบน้ำมัน แล้วก็บางส่วนที่ใช้ในการประกอบนะครับประกอบกิจกรรมนะครับ
ในวันนี้ครับผู้ที่ถูกกล่าวกล่าวถึงเนี่ยอาจจะนำพาของออกไปก่อน
ขณะทำการตรวจได้เจอผู้ป่วยอยู่รายหนึ่ง
ครับเราก็โดยเจ้าที่ตำรวจและก็พนักงานเจ้าที่เนี่ยได้การทำการสอบ
เข้าไปรวมในสำนวนด้วยมันเข้าองค์ประกอบของกฎหมายนะครับ
นะครับนั่นผิดกฎหมายของเราทั้งหมดเลยครับ
นี่วันนี้นี่มีชาวบ้านเข้ามานะฮะ ค่ะ
กะว่าจะมาให้อาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตเนี่ย
ช่วยรักษานะฮะ แต่ไม่ได้เจอนะครับเพราะว่าอาจารย์เอกไม่ได้มา
เจ้าหน้าที่เขามาตรวจค้นด้วยวันนี้ หนึ่งในนั้นมีพระลูกวัดแห่งหนึ่ง
บางพลัดกรุงเทพนะครับ ก็คือหลวงพ่อ ประนอมนะฮะ
ท่านอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วนี่เห็นไหมฮะท่านบอกท่านเนี่ยโอ้โหหลายโรคเหลือเกิน
เบาหวานความดันหลังก็ปวด นี่เหมาแท็กซี่มานะน้องมิ้น เพราะเชื่อว่า ค่ะ
อาจารย์เอกเนี่ยที่เคยเป็นฤษีปฏิบัติธรรมมาเนี่ยน่าจะมีอิทธิฤทธิ์มียานวิเศษ
หูทิพย์ตาทิพย์ใช้พลังจิตรักษาให้หายได้ แต่ทีนี้เอ้า ก็ถ้าคนทั่วไปก็จะตบ
แล้วเขาต้องเหยียบต้องตบต้องเตะอะไรหลวงพ่อไหวเหรอ พระท่านบอก เออมันได้เหรอคะ
ไม่เป็นไรอัตมาไม่ถือ ถือว่าเป็นการบำบัดรักษา
เป็นเบาหวานมายี่สิบกว่าปีแล้วก็โรคโรคเสริมคือตามันมัวมัว
แล้วปวดกระดูกเนี่ยยืนเนี่ยปวดมากปวดขา
ไม่ลองแล้วเราเชื่อมั่นว่าหาย
คุณหมอเอกเนี่ยท่านบอกว่า ท่านได้อภิญญา
ไอ้คำพวกนี้คุณไม่ค่อยได้รู้ว่าคือมันหมายความว่าอะไรอาภิญญา
ไม่โอ้ยอุตริก็จบเลย
ทองต้องเป็นทองไม่ใช่ทองเก๊นะทอง
ท่านบวชเป็นฤษีมาบวชพระมาท่านได้บำเพ็ญได้อภิญญา
ได้แล้วไม่เสื่อมนะ เข้าใจนะ ตาทิพย์หูทิพย์
เข้าใจนะ เข้าใจนะพี่อุ๋ย คือเอาเป็นว่าอ่า
พระรูปนี้ท่านเชื่อของท่านอะแต่ท่านยังไม่ได้เจอนะ
เลยไม่ได้รักษา คือทีนี้หลายคนก็บอกว่า
อาจารย์เอกหลอกลวงป่ะเนี่ยแล้วมีเก็บงงเก็บเงินด้วย
จะบอกว่าลูกศิษย์เก็บก็ตามอะไรก็ตามคืออาจารย์เอกก็บอกว่า
อยากให้อยากให้ฟังอาจารย์เอกหน่อยคืออาจารย์เอกเนี่ยไม่ได้มีเจตนา
หรือว่าไม่ได้ตั้งใจจะตั้งสำนักมารักษาเพื่อหลอกลวงใคร
คือเจตนาคืออยากช่วยเหลือคนอยากรักษาคนและเอาจริง
อาจารย์เอกบอกผมก็รักษาอย่างนี้มาสิบสองปีแล้วทำไมสาธารณสุขเพิ่งมาดูตอนนี้อะ
เอาผมทำมานานแล้ว ผมไม่เคยถูกดำเนินคดีเลย อันนี้ติไปเจอมาใช่ไหม
เอาก็ออกจากรายการเปิดปากพี่อุ๋ยมาพี่ติก็ไป เออ นึกว่าติมาดักอยู่
ดักเลยพี่ติดักรอเลยอย่างงงหน้างงทุกคนมีอาการเนี้ย
มีอาการแบบยังไงแล้วนะ มันยังไงติดีขึ้นหรือมันยังไงเนี่ย
เออไม่รู้หน้าตาเขาดูสงสัยอะพี่อุ๋ย คือ คืออาจารย์เอกเนี่ยบอกว่า
เขาใช้พลังจิตรักษาคนป่วยมานาน สิบสอง ปีแล้ว ซึ่งการรักษาก็จะไปรักษาตามที่ต่างๆที่ถูกเชิญไป
ไม่มีการเรียกเก็บเงินค่ารักษาแล้วแต่คนจะให้
สาเหตุที่ต้องไปรักษาตามที่ต่างเพราะว่าตัวอาจารย์ไม่ได้เปิดศูนย์รักษา
เปิดแค่บริษัทปรึกษาการรักษาเฉยถามว่าที่ผ่านมาเคยถูกตรวจสอบไหม
อืมเคยค่ะเคยถูกสาธารณสุขตรวจสอบมาสองครั้งแล้ว
แต่ไม่พบความผิดจนมาวันนี้ถูกตรวจสอบอีกรอบ
คิดว่าสงสัยคงเพราะว่ามันเป็นกระแสละมั้ง
ก็เลยถูกตรวจสอบอาจารย์คงจะมีกระแส
ส่วนที่ไปรักษาอาการป่วยของพี่เมฆวินัยไกรบุตร
ก็มีการใช้พลังจิตรักษาการมองเห็นที่ดวงตาก็จะเอาฝ่ามือไปวนที่ดวงตาแล้วปล่อยพลังจิต
จะทำให้ดวงตาพี่เมฆเนี่ยเริ่มดีขึ้น อาการป่วยที่ร่างกายก็ใช้น้ำสมุนไพร
เอ็น เจ็ดสิบแปด ที่วิจัยขึ้นมาแล้วก็ได้รับการรับรองจากอย.ฉีดที่ตัวเพื่อปรับสมดุลร่างกาย
จนอาการพี่เมฆดีขึ้นนี่อาจารย์เอกบอกแบบนั้น
ของพี่เมฆเนี่ยไม่ใช่ อาจารย์ไม่มีศูนย์
มีแต่ใครเชิญอาจารย์ไปอาจารย์ก็ไป อาจารย์ก็รับเปิดบริษัทเป็นที่ปรึกษาสุขภาพ
เปิดถูกต้องมีอะไรทุกอย่างถูกต้องหมดแต่ถามว่าลูกศิษย์เขาเชิญไป
เพราะอาจารย์เป็นฤษีเขาเขาศรัทธาในตัวอาจารย์
แล้วคนป่วยโทรมาหาเพราะว่าเขาเคยถ่ายคลิปลงกับอาจารย์แล้วมันดังจนจนหยุดไม่อยู่
อาจารย์ผ่านกระบวนการตรวจสอบจากสาธารณสุขมาแล้วสองจังหวัด
ทำไมไม่มีเดิมเนินคดีอาจารย์ แล้วก็ไม่ได้บอกอาจารย์ผิดอะไร
ถ้าผิดทำไมไม่ผิดตั้งแต่ตอนนู้น
วันนี้เปิดปากเชิญมาครบเหมือนกันนะพี่อุ๋ยนะอาจารย์เอกมาใช่ไหมคะ ใช่

แต่ว่าพี่เมฆวินัยที่คุยกับผมในรายการเนี่ยบอกว่าฝ่ามือพลังจิตอาจารย์เอกเนี่ยรักษาไม่หายนะ

อันนี้ทางโอ้โหทางวิทยาศาสตร์ทางหมอแผนปัจจุบันเลย

รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีนะคะหมอหมูค่ะ
อาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ
ก็บอกว่าเรื่องการใช้พลังจิตรักษาโรคเนี่ย
ในต่างประเทศมีงานเขียนถึงเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะ
แต่ยังไม่มีการวิจัยค่ะว่ามันรักษาได้จริงหรือเปล่า
ส่วนในประเทศไทยเมื่อปี สี่สิบ เคยมีการใช้พลังฝ่ามือรักษาแล้ว
แล้วสุดท้ายการรักษานี้ก็หายไปนี่กลับมาใหม่อีกรอบนึง
แต่มันก็ยังไม่ได้รับการพิสูจน์อยู่ดีว่ามันรักษาให้หายได้จริงไหม
อันนี้ต้องไปไล่ดูเรื่องข้อกฎหมายร่วมด้วยว่าสามารถทำได้หรือเปล่า
และต้องมีการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ซ้ำหลายครั้งจนแม่นยำด้วย
คือก็ยอมรับเลยล่ะว่ามันเป็นเรื่องยาก
สำหรับกรณีอาจารย์เอกถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวของหมอหมูนะคะ

เพราะคนที่มารักษาแล้วหายเนี่ยมีแต่อาจารย์เอกพูดออกมาเอง
ยังไม่เคยได้ยินว่ามีผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบเลย
ว่าอาการคนไข้เนี่ยที่หายเนี่ยหายเพราะอะไร
แต่ในความเป็นจริงดีขึ้นวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้เป็นยังไงไม่ทราบนั่นคือเรื่องหนึ่งอันที่สองคือการบอกเนี่ยมันเป็นการบอกระหว่างตัวอาจารย์เอกที่บอกว่าคนไข้เป็นคนพูดซึ่งโดยปกติมันต้องมีบุคคลที่สามนะครับซึ่งมี
เชี่ยวชาญในการตรวจแล้วก็ต้องมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบพวกนี้มันไม่มีเพราะฉะนั้นพอไม่มีเนี่ยคำว่าดีขึ้น
มันอาจจะเป็นเรื่องในแง่ของความรู้สึกของคนไข้
นะครับเพราะฉะนั้นมันยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าตกลงเนี่ยมันเชื่อได้เชื่อไม่ได้
แต่โดยหลักการนะตอนนี้ไม่มีอะไรรับรองเลย
ทางฝั่งวิทยาศาสตร์บอกมันไม่มีหลักการอะไรมารับรอง
มันไม่มีผลที่เป็นการศึกษาซ้ำย้ำมารับรองอย่างชัดเจน

คือในรายการที่ผมคุยในเปิดปากเนี่ยนะ
หมอหมูเนี่ยก็บอกนะฮะบอกว่า
สิ่งที่อาจารย์เอกบอกว่าคนนั้นใช้ฝ่ามือพลังจิตรักษา
ตาก็หายบอดหรือว่าตาดีขึ้น
กระดูกทับเส้นประสาทอะไรก็หายอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะ
หมอหมูบอกความจริงเนี่ยมันต้องมีการดูกันเป็นคนคน
แล้วก็เก็บตัวอย่างตั้งแต่ก่อนไปเจอ
เป็นโรคอะไรมีการแบบสกงสแกนตรวจสอบให้เรียบร้อย
แล้วพอไปรักษาหายหายแบบไหนยังไง
หายนิดเดียวหรือหายถาวร
หายเพราะมันเป็นช่วงเวลา วงจรของโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่
แล้วอยู่ดีเนี่ยมาหาอาจารย์เอกแล้วมันดีขึ้นพอดี
คนเราเจอบีบเจอนวดหน่อยนึงมันก็ดีขึ้นแป๊บนึงอย่างนี้ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่า หายเลยเพราะอาจารย์เอกเพราะฝ่ามือพลังจิตเนี่ย มันคงเชื่อได้ยาก
อันนี้หมอหมูบอกส่วนเรื่องทางกฎหมายเนี่ยถามว่าผิดไหม
นี่ซ้ายมือสุดนะฮะในรายการเนี่ยท่านนายกองตรีดรธนกฤษจิตอารีรัตน์
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายมนตรีคุณสมศักดิ์เทพสุธิน
ดูแลศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของธรรมเนียบรัฐบาล
ดรธนกิจบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขไปแจ้งความร้องทุกข์แล้วนะฮะ

เพราะองค์ประกอบความผิดของหมอเอกเนี่ยมันมันครบถ้วนแล้วก็ถือว่าความผิดสำเร็จแล้ว
ทั้งเรื่องไม่มีใบวิชาชีพใช่ไหมคุณไม่ใช่แพทย์แผนปัจจุบันอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่แพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยมันมีทางเลือกก็คือเรื่องของแพทย์แผนไทย
กับหมอพื้นบ้าน คุณต้องไปขึ้นทะเบียนตรงนั้นแต่นี่คุณไม่ใช่เลย
แล้วคุณไปเปิดรักษาเนี่ยอย่างนี้มีการเก็บเงินเก็บทองตามที่บางคนก็บอกด้วย
ความผิดเนี่ยมันมันถือว่าสำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องถูกดำเนินคดี
และจากนี้ไปเนี่ยถ้ายังไม่ได้มาขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้อง
คุณเปิดรักษาอย่างนี้ไม่ได้ อาจารย์เอกเถียงเลยนะฮะ บอกเอ้า อืม
แล้วถ้าผมผิดจริงเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยทำไมไม่จับไม่ดำเนินการ

คนอื่นอีกเยอะแยะตอนนี้เท่ากับต้องไปจับให้หมดไหม

แล้วกระทรวงสาธารณสุขที่เชียงใหม่เนี่ยเคยเชิญผมไปบรรยายให้คนเป็นพันฟังด้วยนะ

ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่เขาจัดสัมมนาแพทย์แผนไทยทั่วประเทศ
อาจารย์ไปบรรยายตรงนั้นแล้วทดสอบพิสูจน์ให้เห็นในตรงนั้นเป็นพันคน

มีเรื่องของสถานพยาบาลอย่างที่ผมบอก อ๋อมันมีมีมีทั้งจำทั้งปรับจำคุกหมายถึงว่าโทษปรับโทษจำคุกโทษ
เนี่ยสูงสุดห้าปีอันหนึ่งละ แล้วก็สามปี มันก็มีมันมีประเด็นพวกนี้ อยู่แ ต่ว่าอันนี้อาจารย์ก็ต้องไปพิสูจน์ทราบว่าสิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยมันมันผิดกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมายอย่างไร อ่า อ้าวอาจารย์เอก ก็ไม่เป็นไรครับ

เอาเป็นว่าเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยสาธารณสุขเนี่ยเขาแจ้งความดำเนินคดีแล้ว
จากนี้ไปเนี่ย คุณห้ามไปรักษาใครด้วยฝ่ามือพลังจิตอีก
นอกจากว่าถ้าคุณอยากจะรักษาเนี่ยคุณต้องมีผลวิจงวิจัยการพิสูจน์ว่า
วิธีการรักษาของคุณเนี่ยมันได้ผลและถูกต้องแล้วก็ปลอดภัย
แล้วไปขอขึ้นทะเบียนกับกระทรวงสาธารณสุข
จะเป็นหมอพื้นบ้านหรือว่าจะเป็นแพทย์แผนไทยก็แล้วแต่
เพราะว่าเป็นแพทย์แผนปัจจุบันเหมือนกับหมอหมูหรือว่าแพทย์โรงพยาบาลทั่วไป
อันนี้มันไม่ได้อยู่แล้วเพราะเขาไม่ได้ร่ำเรียนมาทางนี้
นะฮะ หมอเอกเขาเลยบอกว่าจากนี้ไปเขาหยุด
แล้วเขากำลังรวบรวมเรื่องราวเนี่ยเขาจะทำวิจงวิจัยผมถามว่าแล้วทำไมก่อนหน้านี้ไม่ ไม่ไป

ปีใช่ไหม ไม่ไปขึ้น

คือหมอเอกเขาบอกว่าไอ้สิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ย

เขาอยากจะขอเขาจะไปขึ้นทะเบียนเหมือนกัน
แต่เขาต้องรักษาคนก่อน
รักษาให้เห็นก่อนว่าเขารักษาแล้วมันสำเร็จ
แล้วเขาจะเอาผลแห่งการรักษาด้วยพลังจิตของเขาเนี่ย
ไปขอขึ้นทะเบียนกับกระทรวงสาธารณสุข
แปลว่า สิบสอง ปีที่ผ่านมาที่ยังไม่ได้ขอขึ้นทะเบียนกับสาธารณสุข

รักษาสำเร็จแล้วและกำลังกำลังจะเอาผลเนี่ย
คือเขาต้องทำให้พิสูจน์ให้เห็นก่อนว่า

สำเร็จนะคนมาเยอะแยะไปหมด
แล้วจะได้เอาไปขอขึ้นทะเบียนให้ถูกต้อง
แล้วตกลงมีผลยังนะคะผลผลสำเร็จ
มันไม่มีผลอย่างเป็นทางการไง
มันมีผลแต่ว่าอาจารย์เอกบอกเองหรือคนบอกว่า
ดีขึ้นแต่ดีขึ้นแบบมันไม่มีผลวิจัยรองรับอย่างเป็นทางการ

ซึ่งท่านธนกิจบอกว่าอย่างนี้มันถือว่าความผิดของคุณเนี่ยมันสำเร็จแล้ว
เพราะคุณไม่ได้ขออนุญาตเปิดสถานพยาบาลใช่ไหม
ไม่ได้ขออนุญาตประกอบโรคอะไรพวกนี้
คุณไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทั้งแพทย์แผนไทยหรือว่าหมอพื้นบ้านอะไร
คุณไปทำก่อนอย่างเงี้ยมันไม่ได้ เหมือนกับน้องมิ้นจะบอกว่า อ๋ อ
หนูขับรถออกถนนก่อน เพื่อจะให้เห็นว่าหนูเนี่ยขับรถเป็น
แล้วถึงค่อยไปที่กรมขนส่งทางบก อันนี้มันไม่ได้ ขอใบขับขี่ อ๋อ

ที่บอกกับผมในรายการเนี่ยแต่มันไม่ใช่ไงเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
คุณต้องไปขนส่งก่อน ไปสอบทางทฤษฎีปฏิบัติอบ
อบรมแล้วคุณได้ใบแล้วคุณคุณถึงไปซื้อรถ
แล้วก็ขับรถออกถนน นี่มันอย่างนั้น เออเออเออเนาะ
ไม่เคยมีความคิดอย่างนี้มาก่อนเหมือนกันงงอยู่เนี่ย
แต่ที่ทำมาแล้วเนี่ยถือว่าผิดแล้วเขาแจ้งความแล้วนะฮะก็ต้องไปสู้คดีกันไป
แล้วเคสพี่เมฆกับพี่อุ๋ยเป็นยังไงบ้าง?
คือพี่เมฆเนี่ยวันนี้ผมผมเชิญมาความจริงผมก็แหมเกรงใจติดต่อพี่เมฆไป
เพราะอาจารย์เอกเขาเคยรักษาในคลิปใช่ไหมเดี๋ยวดูคลิปของพี่เมฆหน่อยนะฮะ
แต่พี่เมฆกับภรรยาบอกไม่เป็นไรมาเลย

มาพูดเองนะที่เห็นอาการดีขึ้นเนี่ยนะฮะพี่เมฆบอกเพราะว่าไปได้น้ำแร่ตัวหนึ่ง

แผลแห้งแล้วก็ผิวผ่องเออ

เป็นอาการตุ่มน้ำพอง

แข็งแรงหมดแต่มันส่งผลมาข้างนอก

รักษามาหลายที่หมดเงินแบบโอ้โหเป็นสิบล้าน
อาจารย์เอกที่ว่ามาช่วยรักษา

ฝ่ามือพลังจิตของอาจารย์เอกที่รักษาตัวพี่เมฆเนี่ย
ไม่หายนะฮะ เนี่ยตา อืม
พี่เมฆนี่ตาตาจะเลือนลางหน่อยนะ

เพราะว่าแกกินยาแล้วสเตรอยมันเยอะอะไรพวกนี้

พี่เมฆเนี่ยไปได้อ่า
ยาตัวหนึ่งเหมือนกับเป็นยาพ่นข้างนอก

เพราะฉะนั้นขอพี่เมฆก็เลยอยากมายืนยันว่า

ไม่ได้หายเพราะฝ่ามือพลังจิตของอาจารย์เอกนะ

แต่เป็นเพราะอาจารย์เอกเขาเอา

วิจัยมาแล้วแล้วก็ได้ออยแล้วด้วย

มันได้จริงแต่ไม่รู้ว่าอาจารย์เอกเขาไปไป
ได้มาหรือว่าเขาไปช่วยทำเลยอันนั้น

ก็เลยตัดสินใจลองใช้เออแล้วมันดีขึ้น

รู้สึก ใช่ไม่ยังครับ

รักษาตานู่นนี่นั่นก็อยากให้ตาหาย
สิ้นปีนี้ไปดูกันครับสิ้นปี สิ้นปีว่าดีหรือไม่ดี สิ้นปีอีกสองคนนะ
คือเนี่ยที่พี่เมฆบอกคือไม่เนี่ยคือใช้ฝ่ามือพลังจิตรูปรูปที่ตาแล้วไม่หาย
ส่วนเรื่องที่ว่าสิ้นปีนี้จะดูว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยก็คือเรื่องของน้ำแร่
เพราะตอนนี้เพิ่งใช้ไปได้แค่สิบวันแล้วมันรู้สึกหายคันมันดีขึ้น
แต่จะลองใช้ต่อเนื่องดูถึงสิ้นปีแต่ว่าพี่เมฆยืนยันนะฮะในรายการว่า
ไม่ได้ทิ้งแพทย์แผนปัจจุบันนะฮะยังไปหาหมออย่างต่อเนื่องกินยาอย่างต่อเนื่อง
ตามนัดตลอดตามที่คุณหมอบอก แล้วคนแนะนำมาเยอะอะไรที่แบบเป็นกินเข้าไปกินเข้าไปเนี่ย
แกบอกแกไม่กินเลย เพราะมันเข้าไปข้างในไงน้องมิ้น พี่เมฆบอกพี่เมฆไม่เสี่ยง ค่ะ
เพราะมันเป็นเรื่องของภูมิใช่ไหมข้างในอะ ถูกต้องแต่แต่ว่าไอ้ไอ้ฝ่ามือพลังจิตอะไรอย่างเงี้ยพี่เมฆบอก
อันนี้มันภายนอกไม่มีปัญหาแค่มาจับจับรูปๆคำๆ ไม่หายก็ไม่เป็นอะไร ถ้าหายจะดีขึ้นนิดๆหน่อยๆอะไรก็ว่ากันไป ค่ะ อ่า
น้ำแร่มาฉีดพ่นตามตัวมันก็เป็นแค่น้ำแร่มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรไปมากมายกับระบบข้างใน อ่าอันนี้พี่เมฆบอกกับผมอย่างนี้นะฮะ เห็นบอกลูกศิษย์เขาเยอะเหรออาจารย์เอก ค่ะ
หนึ่งในนั้นเป็นคนที่หลายๆคนรู้จักกันดีด้วยค่ะ คุณถั่วแระเชิญยิ้มนี่เป็นหนึ่งในคนที่มาเรียนศาสตร์พลังจิตกับอาจารย์เอกนะ คือคุณถั่วแระบอกว่าเคยดูคลิปแล้วก็มีญาติผู้ใหญ่ที่เดินไม่ได้ขึ้นบันไดไม่ไหว มารักษากับอาจารย์เอกแล้วดีขึ้น ก็เลยให้พวกพ้องช่วยพอืม อ่า อืมาไปหน่อยอาจารย์เอกแกก็แนะนำให้มาเรียนรู้จะได้ไปรักษาคนเจ็บคนป่วยได้ ไปเรียนสองวันค่ะแต่
คุณถั่วแระบอกไปเรียนสองวันพอเรียนเสร็จก็ลองไปรักษาคนป่วยรักษาผู้ป่วยก็บอกเออดีขึ้นนะจากหนักเป็นเบาคือไม่ได้หายแต่ว่าจากที่หนักมันก็เบาลงส่วนตัวคุณถั่วแระคิดว่าไม่มีหมอไหนวิเศษหรอกเพราะขนาดมะเร็งยังต้องใช้คีโมช่วยถ้าถามว่าเชื่ออาจารย์เอกแค่ไหนก็ไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์

ด้วยความเต็มใจ สาธารณสุขไม่ยอมรับอย่างเงี้ย วิทยาศาสตร์ไม่ยอมรับอย่างเงี้ย มันมันก็ไม่รู้จะพูดไง
ไปรักษาโรงพยาบาลต่างๆแล้วก็ไม่หาย แต่พอมาเจอหมอเอกฝ่ามือพลังจิต
ดันหายอะเออมันมันยังไงอะพี่ผมก็ไม่รู้
จะถามว่าผมจะต้องนับถือต่อไปหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันก็อีกเรื่องนะ
เพราะว่าเขาไม่ได้ทำร้ายผมนะเขายังไม่ได้ทำร้ายอะไรผมเลยนะ
มันดังอะ พี่ก็ลองคิดดูนะว่า พวกพี่ก็เหมือนกันอะ
ถ้าไม่มีอะไรดังๆพี่จะไปไหม ใช่ใช่ ใช่ครับ
เรื่องทางคดีเขากำลังดำเนินการกันอยู่นะฮะ
ความจริงผมคุยกับพี่เมฆเนี่ยมันมีเรื่องของอาจารย์ภัยศาลที่เขาช่วยแก้กรรมให้กับพี่เมฆด้วยนะ
ที่ว่าต้องแก้กรรมอะไรเจ้ากรรมนายเวรเจ็ดตนใช่ไหม
ได้ผลจริงนะอันนี้ในมุมพี่เมฆกับภรรยานะฮะเขาไปเจอเจ้ากรรมนายเวรอยู่อยู่ห้าคน
เอาไว้ว่างเนี่ยผมเชิญพี่เมฆมาคุยอีกทีนึงนะแต่แต่เดี๋ยวไว้เล่าให้ฟัง
เรื่องนี้ยังไม่มีเวลาคุยในรายการด้วยซ้ำเพราะว่าเรื่องมันยาวนะฮะแต่พี่เมฆเล่าให้ฟังแล้วนะครับ